คุณผู้ชมฮะนิยามเหตุการณ์เหตุการณ์นี้หน่อยดีไหม

มันเป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศเหมือนกันนะคะ
บางคนก็บอกว่าเป็นปฏิหารบางคนบอกมันคือพลัง
บางคนบอกคือความรักความสามัคคี
และหลายคนบอกว่าเป็นปฏิหารที่เด็กรอดอย่างปลอดภัยนะครับ
แต่ปฏิหารเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากโชคชะตาไม่ได้เกิดจากดวงนะ
แต่เกิดจากพลังอันแข็งแกร่งของทุกคน
ที่ทำงานในการที่จะช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตออกมาให้ได้นะครับ
แล้วก็ทำงานแบบสงครามกับเวลาตามคำพูดที่ผู้ว่าบอก

ใช่ฮะเอาละครับคุณผู้ชมฮะทั้งสิบสามคนรายชื่อดังนี้
เราต้องเรียงรายชื่อให้ครบนะฮะ
โค้ชเอกนายเอกพลจันทวงอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ซึ่งโค้ชเอกเขามีดีกรีนะผ่านการอบรมโค้ชระดับซีไลเซ็นต์นะคะ
เป็นพี่ใหญ่สุดแล้วนะในการนำทีมเข้าไปในถ้ำ
แล้วก็นี่แหละฮะทำให้น้องรอดชีวิตได้นะครับ
เด็กชายอดุลสามอ่อนอายุ สิบสี่ ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนเวียงพาน
น้องอดุลเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งปีกซ้ายบอกว่าเป็นปีกซ้ายจอมขยันเลยนะ
นี่นะครับเด็กชายประจักษ์สุธรรมหรือว่าน้องโน้ตอายุ สิบสี่ ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ครับ
น้องโน้ตเนี่ยเขาเป็นตำแหน่งกองกลางแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูด้วย
สุดยอดนะฮะ เด็กชายณัฐวุฒิทาคำทรง หรือว่าน้องเติ้ลอายุ สิบสี่ ปี เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์

น้องต้นนี่เขาเป็นน้องใหม่นะคุณเพิ่งเข้ามาสู่ทีม
แต่คือใจน้องเติ้ลเขาบอกว่าโอ้โหทุ่มเทแล้วก็รักในฟุตบอลเต็มที่เลย
ครับนายพิพัฒน์โพธิหรือว่าน้องนิกอายุ สิบห้า ปี เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านสันทรายเนี่ยนะฮะ
เออซึ่งเขาบอกว่าอันนี้ค่ะเป็นเขาบอกว่าไม่ใช่นักฟุตบอลในทีม
แต่ว่าชอบมาเล่นบอลกับเพื่อนบอกว่าเป็นเพื่อนของเอกรัฐวงศุกร์จันทร์
ไม่ใช่นักฟุตบอลในทีมแต่น้องชอบมาเล่นบอลกับเพื่อน
เพื่อน นะครับเป็นเพื่อนของน้องบิวน้องบิวน้องเอกรัฐเนี่ยนะฮะ
เด็กชายพานุมาตรแสงดีหรือว่าน้องมิกซ์อายุสิบสามปี
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมปีที่หนึ่งโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์
คนนี้เขาเล่นตำแหน่งกองหลังนะคะ
แล้วก็ข้ามรุ่นไปเล่นกับเด็กอายุ สิบห้า สิบหก ปีเลยนะน้องมิ๊กเนี่ย
ตัวนิดเดียวนะแต่ว่าโอ้โหแข็งแกร่งไม่แพ้รุ่นพี่นะฮะ
เด็กชายดวงเพชรพรมเทพหรือว่าน้องดอมอายุสิบสามปี
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์นะครับ
คนนี้เป็นกองหน้าแล้วก็ยังเป็นกัปตันทีมอีกด้วยนะน้องดอมเนี่ย
แต่คนนี้นะดูจากรูปถ่ายนะ
หลายรูปเขาดูมีภาวะผู้นำนะสุดยอดเลยนะฮะ
เด็กชายชะนินวิบูรณรุ่งเรืองหรือว่าน้องไตตัน
ตัวเล็กสุดฮะอายุ สิบเอ็ด ปี เป็นนักเรียนชั้นปฐมศึกษาปีที่ หก
โรงเรียนอนุบาลแม่สายเป็นน้องเล็กสุด
ใช่ก็เล่นตำแหน่งกองหน้าเป็นน้องเล็กที่พี่เขาก็เอ็นดู
น้องเล็กประจำทีมนะคะน้องไตตันเนี่ยเขาก็แข็งแรงนะ
ได้ร่วมวิ่งกับพี่ตูนที่แม่สายในโครงการเก้าคนละเก้าด้วย นะครับ
นอกจากนี้นะฮะก็มีเด็กชายเอกรัฐวงศุกร์จันทร์หรือว่าน้องบิวอายุ สิบสี่ ปี
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนดบรุณราชวิทยาครับ
คนนี้เป็นผู้รักษาประตูค่ะคุณผู้ชม
ดีกรีแบบว่าโอ้โห อุดประตูได้แน่นหนานะ
คนที่ สิบ นะครับ นายพีรพัฒน์สมเพียงใจหรือว่าน้องไนท์อายุ สิบหก ปี
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ครับ
อันนี้ก็เป็นพี่ใหญ่เหมือนกันนะคะ ในบรรดาน้องๆเนี่ยนะอายุ สิบหก ปีเล่นตำแหน่งปีกขวาค่ะ ครับ
อีกคนก็พี่ใหญ่เหมือนกันนะฮะนายพรชัยคำหลวงน้องตีอายุสิบหกปี
เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนบ้านป่ายางนะครับ
อันนี้น้องไนท์เนี่ยเล่นตำแหน่งกองกลางนะคะ
และคนที่ สิบสอง ครับ เด็กชายสมพงษ์ใจวงหรือว่าน้องพงศ์อายุ สิบสาม ปี
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์นะครับ

แล้วก็คนสุดท้ายเด็กชายมงคลบุญเปี่ยมอายุ สิบสาม
ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านป่าเหมือดนะครับ
น้องน้องน้องมงคลหรือว่าน้องมาร์คเนี่ยนะคะเพิ่งเข้ามาอยู่ในทีม ตอนนี้น้องก็อยู่ในช่วงปรับพื้นฐานอยู่

เขาบอกอ้าวหมูป่าอาคาเดมี่แข็งแกร่งจริงนะพวกเราเนี่ย
เดี๋ยวมาเจอกับทีมอื่นบ้างดี

เขาบอกว่าเอาล่ะไหนออกมาได้แล้ว
เมื่อไหร่แข็งแรงมาปะทะกับพวกพี่กันนะครับ
ตอนนี้หลายทีมจะรอฟาดแข้งกับน้องอยู่นะครับ
ระบุว่าขอแสดงความยินดีกับทั้ง สิบสาม ชีวิต ทั้งโค้ชและนักเตะทีมหมูป่า
โดยได้รับความช่วยเหลือจนครบทุกคนปลอดภัยทั้งหมด
เราขอยินดีกับครอบครัวของทั้ง สิบสาม คน ที่การรอคอยอันยาวนานสิ้นสุดลง
พร้อมกับข่าวดีของคนทั้งประเทศ
เราขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันค้นหา
รวมทั้งคนไทยทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ตลอดมา
สิบสาม ชีวิตติดอยู่ในถ้ำกว่า เก้า วันด้วยกัน
รับในความในหัวใจที่กล้าหารของน้อง
ที่ยืนหยัดต่อสู้จนรอดออกมาได้สำเร็จนะครับ
ก็บอกว่าจะขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสารฝันให้น้อง
ให้น้องทุกคนสู่เส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้อย่างแน่นอน
แล้วก็ลงท้ายด้วยเป็นการระบุรายชื่อทั้งสิบสามคน
คุณจำได้ไหมเมื่อ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
ข้อความผ่านทางเพจเป็นการส่งกำลังใจค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าทางเจ้าหน้าที่แล้วก็นักเตะทุกคนเนี่ย
แล้วก็บอกด้วยนะจะให้น้องมีส่วนร่วมในการเข้าชมเกม
รวมถึงฝึกซ้อมเรียนรู้ศาสตร์ลูกหนังเพิ่มขึ้น
ถ้าเกิดว่าทั้งหมดออกมาได้อย่างปลอดภัย
ปลอดภัยตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะตามสัญญานะพี่นะ
ใช่ออกมาปลอดภัยแล้วอีกหน่อยเดี๋ยวฟื้นฟูร่างกาย

โอ้โหทีนี้แหละเด็กเอ้ยนะฮะออกมาแล้วแข็งแรง
แล้วก็เตรียมเลยไปฟาดแข้งกับพี่เขา
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามา